สวัสดี สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ หัวเราะอะไรอะ สด ให้เยอะ หัวเราะตากล้อง
ไม่ชุดอะไรนี่ชุดอะไรไหนบอกสิ

เป็นคนแรกที่ใส่เพิ่งออกคอลเลคชันนี้ จริงเหรอ วันนี้วันนี้วันนี้ เมืองไทย ไม่หนาวเหรอสรุป
หนาวนะ ใช่ก็นี่ไงชุดละคอเต่า คุณแม่หนูอยากยนความงามของมันว่ามันมันเห็นไม่ชัดอะแม่กล้องมันเห็นไม่ชัดมัน

ว่าสิ ใส่ชุดนี้ได้ไงอวสารอาหารเย็นนะ
อุ้ยเลวตบปาก
ทำไมล่ะเขาเห็นเขาก็จะเดี๋ยวเขาก็กินไม่ได้ไง

นี่ ไงนี่นี่ จะบ้าเหรอ

นี่ นี่นี่ พี่มันมันบางยิ่งหนูคิดว่ามันเป็นมันมากับตัวในด้วยว่ะ
อ๋อไม่ใช่ ตัวในนี้ต่างหาก
ก็ใส่ตัวเดียวเลยตัวนอกไม่ต้องใส่หรอก

ไม่ไหว แต่แล้ว คือ

ทุกคนไม่ต้องโทรศัพท์มาหาผมไม่ต้องไลน์มาหาผมไม่ต้อง
โทรไปหามดดำไลน์ไปหามดดำเท่านั้นพอ
มันไม่ใช่แค่มดดำสิฉันไปด้วยสิ

โทรศัพท์ก็ดังทุกหนึ่งหนึ่งหนึ่งนาทีค่ะ
ตกกลางคืนนี่แบบโทรกันกระหน่ำเลย
มีไลน์มาด้วยนะแล้วก็บังคับด้วยนะต้องบอกด้วย

คุณแม่ถ้าใส่ชุดนี้ดรเขาเห็นในทีวีเขาไม่ว่าคุณแม่เหรอ

คุณหนุ่มคะช่วยประกาศวันแรงอะไรนะวันความหวังแห่งชาติหน่อยค่ะ

วันนี้เป็นเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อน

งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
ก็ล่าสุดลอตเตอรี่ออกมาแล้วไปดูครับ

เจ็ดเก้า เลขท้ายสองตัวเรียกว่าเลขท้ายสองตัว

ไม่ผมบอกข้างล่างคือผมจะอ่านข้างล่างก่อนตอนแรก
ผมจะอ่านสามสองสามก่อนผมเลยบอกข้างล่าง

ตานั้นเหลือไปเห็นเจ็ดเก้ามันตัวใหญ่

แล้วก็เลขท้ายสามตัวศูนย์ สอง หนึ่งแล้วก็สอง
มีใครเจ็บบ้างคะ
ละนาวผมบอกเลยละนาว
ซื้อลอตเตอรี่ไม่เห็นจะเจ็บเลย อืม ไม่เหลือตรวจหรือยังอะ

แต่ว่าซื้อแต่เบิ้ลเพราะดูแต่เลขท้ายเพราะ
ข้างหน้าไม่เคยมีความหวังเลยแล้วก็แปดแปดเก้าเก้า

วันนี้เรามีกระเป๋านะครับมาแจกเป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้
เราแจกทุกวันที่หนึ่งและวันที่

เรามาปลอบใจให้สำหรับคนที่ไม่ได้ถูกรางวัล
ให้สิบใบแล้วกัน ให้สิบใบเลยนะฮะ

นะเราจะตั้งคำถาม ตั้งคำถามว่า มีอยู่

จะให้พิธีกรทั้งห้าคนไปเที่ยวที่ไหน
ต้องการคำตอบแล้วก็มีเหตุผลอันไหน
รายการที่ไม่ถูกรางวัลต้องเสียใจแล้วให้กระเป๋านี้นะคะกิ จาก็แสน ง่ายกดไลค์แฟนเพจของเราก่อนรายการข่าวใส่ไข่ ตอบมาเลย
แล้วก็ตอบคำถามในรายการว่าจะให้พิธีกรทั้งห้าคนนั้นไปเที่ยวที่ไหนเพราะอะไร
แล้วก็คำถามที่ได้ลงโพสต์ในเพจของเราเนี่ย
ก็ถูกต้องครบถ้วนนะฮะแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วย
ข่าวใส่ไข่กระเป๋าข่าวใส่ไข่
ตอบว่าอยากให้คุณหนุ่มไป ไปไหนดีคุณหนุ่มไป เวียงจันทร์สมมุตินะ
เราก็จะตัดสินการตัดสินของกรรมการนั้นเป็นอันว่าสิ้นสุดค่ะ
สิบใบเลยคุณแม่ สิบใบนะคะ ทีมผู้ได้รับรางวัลนั้นทีมงานจะติดต่อไป สิบใบเลย
ภายในเจ็ดวันได้กันไปเยอะแล้วนะคราวที่แล้วก็ สิบใบตอนบอล ก็ดูเอา แล้วกันว่าลักษณะลักษณะของแต่ละคน
เข้ากับโครงการรัฐบาล ไปเออเออ ร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทยคุณแม่

เป็นคนร้าย

แล้วก็ได้มีการเอาศพนั้นไปหมกเอาไว้ในตู้เย็น

คลุมไปที่ศีรษะของเหยื่อนะครับหลายชั้นใช้สก๊อตเทปรัดไว้ที่คอ
แล้วนอกจากนั้นก็มีการจับไพ่มือไพ่หลังนะฮะแล้วก็เอาศพนั้นใส่ไว้ในตู้เย็น

เมื่อวานนี้นะครับได้มีการจับตัวในเอ็มได้เรียบร้อยแล้ว นะครับที่นครสวรรค์นะฮะ
จากหลังจากที่นายเอ็มนั้นไปซื้อมอเตอร์ไซค์ฟอร์ซ่านะครับได้ที่ นครปฐม
หลังจากนั้นตัวเองพยายามจะหนีนะฮะไปตามเส้นทางต่าง
ก็จะไปชัยนาทนะฮะไปเข้าสู่นครสวรรค์ตำรวจแกะรอยได้นะครับไปตามจับได้
ปรากฏว่านายเอ็มนั้นรับสารภาพนะฮะว่าตัวเองเนี่ยตอนแรกเลยไปกดออดหน้าบ้านของผู้เสียชีวิตก่อน
ผู้เสียชีวิตไม่ได้มีการเปิดประตูต้อนรับนะครับเขาก็เลยเดินไปด้านข้างๆของประตู
ของของตัวตึกนะฮะเป็นประตูอีกข้างหนึ่งแล้วครั้งนี้เข้าไปเคาะประตูปรากฏว่า
ผู้เสียชีวิตเปิดประตูแง้มออกมาพอนายเอ็มเห็นว่าเปิดประตูแง้มมา
เขาก็ผลัก เข้าไป แล้วก็เข้าไปชก นะฮะไปทำร้ายร่างกายผู้เสียชีวิต ผลัก เลย
เสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยจับผู้เสียชีวิตมัดมือมัดเท้าไว้
แล้วก็เอาถุงคุมไว้แล้วเขาก็ออกไปกดเงิน ว่าดูซิว่ารหัสมันถูกไหม
ปรากฏว่าไปกดรหัสมันถูกนะฮะหลังจากนั้นเขาย้อนกลับมาอีกทีปรากฏว่า
เหยื่อเสียชีวิตแล้ว เขาก็เลยบอกว่าอ่าเขาบอกเหยื่อเสียชีวิตแล้วเขาก็เลยเอาศพเนี่ย อำพราง อืม
เขาอ้างว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้ตำรวจเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับว่า
เอ็มนั้นทำคนเดียวหรือเปล่าแต่ที่แน่ก่อนหน้านี้นายเอ็มได้มีการพูดคุยกับทางภรรยาของเขาเอง
เขาก็บอกภรรยาเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำคนที่ทำชื่อว่าในต้น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับภรรยาเขาก็พูดขึ้นมาบอกว่าเอ๊ะแล้วสาวธอมอีกคนนึงล่ะ
ที่เป็นคนสนิทของผู้เสียชีวิตล่ะนายเอ็มเขาบอกว่าธอมไหน
หลังจากนั้นเขาบอกเลยว่าอ๋อธอมเนี่ยเหรอเป็นคนวงการคนนี้เป็นคนวงการทั้งหมด
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นการโยนเป็นการโยนเป็นการสวมรอยเลยทันที
แล้วก็ไม่เชื่อนะครับว่าจะมีในต้นนั้นมีอยู่จริง
เพราะเขาบอกในต้นนั้นหนีลงนราธิวาส นี่คือเป็นประเด็นนะครับ
ล่าสุดในเอ็มนะฮะวันนี้เนี่ยได้มีการไปกราบขอเข้ามา พี่ชายของผู้เสียชีวิต

เจ็ดแปดโมงเช้าจำวันได้ก่อน

จำวันได้เหรอ
คือว่าเป็นวันนั้นก็คือมันจะยืนยันจากวันที่กดเงินนะ

วันที่สิบเอ็ดครับ เออที่สิบเอ็ดกดตังค์กดตังค์นี้ได้ได้มาราคาละค่าหรือยัง
ครับ หัว ไม่ได้มัดนะครับ ได้มัดด้วย ครับ กระปิกมา
มา แล้วปิ๊กมาร่างกายไปไหนหูตัวละ บ่ฮู้ตัว
นะครับ ผมกับพวกนี้จะได้ผมก็นั่งเฝ้า
เฝ้าแล้วเขามามาฮัดฮัดหัวฮัดคอมันมาไหนเขาว่าไงพี่เทพ
นะครับเขาจะเลยอย่างนี้แหละหัวผมก็

ผมก็เห็นแค่หายใจแล้วอะ
นะครับซึ่งทางพี่ชายของทางฝั่งผู้เสียชีวิต
เขาก็บอกว่าก่อนหน้าน้องเขาเสียชีวิตนั้นเนี่ย
เขาก็ถามน้องว่าไปอยู่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าน้องเขาเนี่ยไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุ

แล้วก็เหมือนแบบเป็นคนที่ค่อนข้างจะใฝ่ทางธรรม
ปรากฏว่าทางน้องสาวเขาก็บอกทางพี่ชายเข้ามาบอกว่า

แล้วปรากฏว่าพี่ชายเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่า
บุคคลที่น้องสาวเขาบอกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนั้น
กลับมาฆ่าน้องของเขา

แล้วนายเอ็มก็อ้างว่าต้องการเงินเนี่ยไป ช่วยเหลือ
เลยที่ทำไปแบบนี้ นี่คือมุมของเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตอนนี้ก็จะมีการขยายผลนะครับว่าสุดท้ายแล้ว อืม

ทำคนเดียวแล้วตอนนี้จากที่ตอนแรกบอกว่า มีคนอื่นร่วมกระทำด้วย กลับ จากที่พูดกับเมียไว้นะฮะกับภรรยาเก่า นั่นใช่ไหมฮะอ่า อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่
เหตุข่มขืนรุมโทรมน้องสาวของเขา
หลังจากพากันสังสรรค์จนเมาไม่ได้สติ

ซึ่งชายคนหนึ่งได้โพสต์ภาพและข้อความร้องทุกข์
ทวงความยุติธรรมให้กับน้องสาวของตัวเอง
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาที่ผ่านมา
พร้อมกับได้เดินทางเข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจดินแดง

ขณะนี้ทางฝ่ายสืบสวนก็ลงพื้นที่
แกะรอยสี่ชายนักศึกษาที่หิ้วสาวตามภาพแล้วนะคะ

น้องสาวได้ไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนที่ย่านอนุสาวรีชัย
เพราะว่าน้องสาวนั้นเป็นเพื่อนกับหนึ่งในสี่คนนี้

น้องสาวนั้นมีอาการมึนเมาไม่ได้สติ
ทำให้ชายหนุ่มทั้งสี่นี้
ช่วยกันพาตัวน้องสาวกลับมาส่งที่ห้องพัก

หลังจากนั้นทั้งสี่คนได้ร่วมกันก่อเหตุ
รุมโทรมน้องสาวของตนภายในห้องพัก

จึงได้ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ

อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปจากที่เกิดเหตุ
มีรายงานว่าสภาพที่ไปเจอเหยื่อสาวเนี่ยนะคะ
ก็ตกอยู่ในสภาพที่นอนน้ำลายฟูมปาก

แพทย์ก็บอกว่ามีร่องรอยการถูกกระทำชำเรา
ทางครอบครัวจึงได้ดำเนินการแจ้งความชายทั้งสี่คนในภาพนั้น

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไล่ตามเส้นทางของกล้องวงจรปิดว่าสี่คนนี้ไปทางไหน
ตอนนี้ควบคุมผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งราย
กำลังสอบสวนอยู่กำลังขยายผลว่าจะไอ้คนที่เกี่ยวข้องอีกทั้งสี่คนเนี่ยจะอยู่ที่ไหนนะคะ
เออ นี่แหละค่ะ

รู้จักหนึ่งในสี่คนนั้นก็
ก็คงสติของสติที่มีอยู่ก็คือโดนน้ำเมาครอบคลุมอะพี่

ก็รู้จักหรือไม่รู้จักนะไม่มีสิทธิ์จะข่มขืนใครนะคะ
ที่เป็นคนอย่างนี้แหละ
มาเรื่องราวเกี่ยวกับ สิ่งสถานที่ที่น่าเที่ยวมากตอนนี้เลยทีเดียวนะคะ
ก็เห็นว่ากรุงเทพเราตอนนี้อากาศลดลง
เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศา

เดินไปไหน ข้างนอกเนี่ยไม่มีเหงื่อเลยเนาะ

คนอื่นเขาใส่แจ็คเก็ต คุณหนุ่มเขาก็ใส่แจ็คเก็ต พี่หนาวมากเลยพี่ถึง
พี่หนาวมากพี่ถึงใส่เสื้อคอเต่านี่ไง
ทำไมล่ะพี่ผิดตรงไหนอะ
ผู้สื่อข่าวรายงานมานะคะว่านายกริจสยามคงสตรีค่ะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินถนน
ก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกันทำพิธีเปิดกิวแม่ปาน
นี่ สวย เก๋ไหม

ซึ่งก็เปิดแล้วก็จะให้ชมนะ

ยืนอยู่กันตรงจุดนี้เพื่อจะชมวิว
ทะเลหมอกประกอบกับวันนี้

นักท่องเที่ยวเนี่ยที่ขึ้นมาชมความสวยงามเนี่ย
จึงไม่มีผิดหวังเลย

ทะเลหมอกนะฮะกระทบกับแสงแดด

สำหรับอุณหภูมิช่วงเช้าที่ผ่านมา

อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยวัดได้ ห้า องศาเซลเซียส

แล้วก็ทำที่ที่ทำการของอุทยานเนี่ย

สมมุติจองที่พักปุ๊บก็จะมีหมูกระทะให้
อ๋อหมายถึงว่าให้กินเหรอ อุ้ยเก๋เนาะ เหรอ ใช่ค่ะให้กิน ใช่แทน breakfast แล้วก็ไปเลือกเอาก็จะเป็นชุดชุด Breakfast dinner
ก็จัดชุดไว้ชุดนึงก็มีเตาอังโลไฟพาร์ทแล้วก็ชิว อ๋อเหรอเออเก๋ นอกบ้านในบ้านได้หมด อ๋อ ๆได้หมดค่ะ แต่สมมติว่าควรควรจะนอก
เพราะในบ้านก็จะลมควันกันนิดนึง ไอเดียมากนะ

เสมอดาวอยู่ไหน ต้องสูงมากเลยชื่อนี้เสมอ

ไปสิเราก็อยากไปนะไม่เคยไป
แต่กิ๋วแม่ปลานี่น่าสน กิ๋วแม่ปลาน่าสนเหรอ
ไปดอยตุงก็มีค่ะตอบอันนี้ค่ะไปดอยตุง

อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวประจำตัว
เฉพาะโรคหืดหอบเนี่ยก็ควรงดการเดินทางเนี่ย

ในจุด ให้คุณหนุ่มไปเที่ยวนครสวรรค์ค่ะ
เพราะคนดีอย่างคุณหนุ่มคนอยู่บนสวรรค์
อุ้ยตาย มดดำส่งมาเปล่าคะ

เพราะว่าไม่มีมลพิษ

วิววิวอยู่เอ้า ไปยังยัง อะงั้นพักก่อน

ขอบคุณแชมพูประคำดีควายมาก ค่ะ

ได้ลองใช้แล้วสดชื่นหัวมาก

ผมยังไม่ได้ลองเพิ่งจะได้เมื่อกี้
แล้วที่ได้เมื่อกี้เพราะตาเนี่ยเหลือไปเห็นว่าเอ๊ะ

เขียนว่าหนุ่ม เขียนว่าชื่อว่าหนุ่มก็ของพี่หนุ่มบอกมานานมานานแล้ว
ไม่นาน เพิ่งได้เมื่อต้นอาทิตย์กัน แต่ไม่มีใครให้
บอกลูกค้าด้วยนะครับผมเนี่ยอยากจะใช้มาก
ฟ้องเขาทำไม เขาก็วาง เขาก็วางอยู่
ไม่ได้มีใครบอกวางก็แปลว่าหยิบไปสิ ทำไมทำไมฉันยังเห็นนะ
อยากแค่ให้พี่หนุ่มแค่พูดเรื่องสรรพคุณ พี่หนุ่มสามารถสะโชว์ได้เลย
เชิญทางชมพูโอ้ดูดิคะผมดกดำขนาดนี้
ยิ่งได้ผลิตภัณฑ์ดีเข้าไปอีกจะทำให้ส่งเสริมกันและ
งูประคำดีควายต้องการควายดี
ไปเป็นพรีเซนเตอร์ก็บอกผมนะ

โทรมาติดต่อได้เพราะค่าตัวพี่หนุ่มเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่คิด
ไม่ได้คิดเหมือนเมื่อ ก่อนแล้ว ไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่ง ยังไม่นิ่ง

เออ ให้ผ่าน
นอนอยู่บ้านไปเถอะคิดเป็นวินาที

อดีตนายทหารตายแล้วฟื้น
สุดท้ายตื่นขึ้นมาบอกเห็นถ้ำมรกตแล้วก็แม่ชีเนี่ยเดินจงกรมอยู่ท่านนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

ผู้สื่อข่าวนะครับเดินทางไปที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับสอง หมู่สามตำบลบ้านไร่อำเภอเมืองราชบุรี
หลังทราบว่ามีเรื่องปฏิหารนะฮะคนตายแล้วฟื้น
ไปพบกับร้อยตรีชิษณุเชษฐ์ทัพเดโชกิจหรือว่าจ่าโสฮะอายุหกสิบสี่ปี
เป็นอดีตนายทหารอยู่ที่มณฑลทหารบกที่สิบหก อำเภอเมืองราชบุรีนะครับ
เจ้าของบ้านนะเป็นเจ้าของบ้านนะซึ่ง คนนี้แหละฮะคุณผู้ชมที่บอกว่าตายแล้วฟื้นขึ้นมา อืม
คือจาโสแกบอกอย่างนี้ บอกช่วง แรกที่ หมดสติไปเนี่ยนะฮะมีความรู้สึกของตัวเองนั้นลอยได้โอ้โหแหวนแหวน แหวน
หลังจากนั้นแกบอกแกเห็นต้นไม้เป็นสีเขียวมรกตกับถ้ำมรกต
จากนั้นก็ไม่เห็นอะไรอีกเลยนะครับ
ต่อมาช่วงที่สองน่าจะไปอยู่ที่โรงพยาบาล
ตนเห็นด้านหลังของแม่ชีท่านหนึ่งเนี่ย
ใส่ชุดขาวกำลังเดินจงกลม
แต่จำได้ว่านี่แหละคือแม่ชีแก้ว
อยู่ที่วัดเขาช้างมงคลวนาราม
อยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
วัดที่ภรรยาของตนเองนั้นชอบไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับ
และตนเองจะคอยไปส่งอาหารให้
ซึ่งวัดดังกล่าวมีพระสองรูป

แยกสถานที่เป็นสัดส่วนเลยนะครับ
แม่ชีแก้วเนี่ยจะนั่งวิปัสนาเกือบทั้งวัน
หลังจากนั้นตนเองก็เห็นว่าแม่ชีแก้วแล้วก็
ไม่รู้สึกอะไรอีกแต่ได้ยินเสียงภรรยากับลูกเรียกชื่อ
กระทั่งสุดท้ายแล้วรู้สึกตัวแล้วก็ลืมตาขึ้นมา
ตนเองบอกตัวเองหิวน้ำมากเจ็บบริเวณหน้าอก
คาดว่าน่าจะเกิดจากการปั๊มหัวใจนะครับ
มีสายระยงระยางเต็มไปหมดนอนไม่รู้สึกตัวนะฮะ
เวลาผ่านไปจนครึ่งวันเห็นหมอปั๊มหัวใจพ่อ
แต่พ่อนั้นก็นิ่งไม่ตอบสนอง ลูกสาวบอกตัวเองนั้นเป็นห่วงพ่อมากเลย
แต่ไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยเดินไปที่บริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาล
เพื่อไปไหว้พระพุทธชินราชที่ประดิษฐานอยู่ที่ในวิหารนะฮะ
โดยมีการอธิษฐานว่าขอให้พ่อเนี่ยหายเป็นปกติ กลับมามาอยู่กับลูกกับหลานนะ
แล้วตนก็ขึ้นมาเฝ้าพ่อสักครู่หมอปั๊มหัวใจอีกนะฮะ
แล้วก็ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจพ่อ จนสุดท้ายแล้ว สี่โมงเย็นครับ
พ่อมีสติขึ้นมาแล้วบอกหิวน้ำเมื่อพ่อฟื้นขึ้นมาทุกคนในครอบครัวดีใจมากนะฮะ
แล้วพ่อก็กลับมามีอาการเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกับปฏิหารย์ครั้งนี้
ตนเชื่อนะครับว่าน่าจะเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นเรื่องของการทำความดีแล้วก็การทำบุญสร้างกุศล
โหเป็นเป็นแม่ชีท่านหนึ่ง อ่า แม่ชี แก้ว เคย อยู่ใน ที่ไป ปฏิบัติธรรม ที่เมียเขาไป ปฏิบัติ ธรรมอยากรู้ว่าถ้ำมรกตหน้าตาเป็นยังไงไม่เล่า ก็ สีเขียวๆไง พูดไปเรื่อย เป็นแก้วเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นโอ้ย ขอบคุณที่ตอบไม่ต้องตอบทุกอย่างก็ได้ ก็ก็เนี่ย คือ
แต่ทีเนี้ยคือเขาตายแล้วฟื้นจริงหรือเปล่าไงเพราะว่า เออบางทีการปั๊มหัวใจนี่ก็ก็ขึ้นมาคือ เหมือนเป็นลมไปไม่ได้
ถือว่ายังไม่ได้ ไปใช่ไหม เออแต่ คำว่าแต่ถ้าตาย แล้วฟื้นนะคือต้องหมอต้องประกาศเลยว่าเสีย ชีวิตไปแล้ว ยังไม่ยังไม่ได้ ยังไม่ ได้ประกาศว่า เสียชีวิตเสีย ชีวิต
แล้วฟื้นขึ้นมาอย่างนั้นคือเรียกตายแล้วฟื้นแต่ถ้าอย่างเงี้ยยังดูก้ำกึ่ง เออโคม่า หมดสติ อาจจะแค่โคม่า

ใช่ไหมคะ หมายถึงว่าบางทีก็เป็นภาพที่คิดคิดเอง

มดดำต้องโดน พญายมเอาน้ำในกระทะทองแดงกรอกปากด้วย เออแต่

แล้วเอาหอกแหลมแทง โอ้โห ไม่เมาเลยเธอเป็นคนที่ไม่เมาใครเลย

ฉันว่าฉันว่านะ คือตอนนี้กำลังตาเยิ้ม
หนุ่มเธอน่าจะลองตายดู อุ้ย
เธอจะได้มาเล่าให้ฟังว่าเธอไปเห็นอะไรบ้างเพราะเห็น

อื้อหือ อายุเท่าไหร่ แปด สิบอัพ แปดสิบ เดี๋ยวฉันปั๊มหัวใจให้ได้ฉันปั๊ม เป็นอุ้ยแต่แปด

ฉันก็ตายไปแล้วฉันไม่กลัวหรอก
ฉันน่ะเตรียมพร้อมตายได้ทุกวัน ปากมันเห็นไหมล่ะ พี่ครับมัน มันขุดหลุมมันล่อเป้าค่ะพี่ ปากมันเห็นไหมล่ะ มันบอก
คนดีคนนั้นที่อยู่นรกอะอเวจีนะ แก เอ อ เขาไม่เคย เมาส์ใครเขาจะไม่ โดน เออพญายมเอาทองแดงกรอก ปาก เอาหอกแหลมแทงตูดน้ำน้ำในกระทะ ทองแดงกรอกปาก ผมอยากผมอยากให้ กรอกปาก นี่ มันไม่มันไม่ มันไม่ลง

จิกปากมดดำจิกจิกจิกอย่างนี้

มองลงมาอย่างนี้ ก้มด้วยต้องก้มมองด้วย ใช่ สมน้ำหน้าอย่างเงี้ยเหรอ

อะงั้นเดี๋ยวขอรายงานเรื่องแชร์ลูกโซ่หน่อย
มีอีกกองหนึ่งอีกแชร์อีกกองหนึ่ง
คนที่เป็นลูกแชร์ไปทำพิธีสาบแช่งกันนะฮะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรม
หลังจากพบว่า บริษัทนี้นำเงินไปลงทุนไม่สามารถปันผลได้

มาถึงปัจจุบันนี้กลุ่มผู้เสียหายยังได้ทำพิธีสาบแช่งผู้บริหารบริษัท

ข้อมูลในการชักชวนคนที่มาลงทุนเนี่ยนะมีดารานักแสดง
มีกลุ่มคนมีสี ถูกหลอกให้มาร่วมลงทุน

อาจจะมีดาราบางคนมีส่วนร่วมในการกระทำผิด
เขาก็บอกว่าอยากจะให้ใช่ใช่พริกแห้งเลยนะแล้วก็เกลือโรยแล้วก็เผา
อยากจะให้ดาราหรือว่าผู้ที่มีภาพถ่ายร่วมกับ
ร่วมกับผู้บริหารเนี่ยออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับสังคมด้วย แล้วรูป
รูปผู้บริหารค่ะอ่าทีนี้เขาก็บอกว่า ไปเผาพริกเผา เกลือด้วย ผู้ผู้บริหาร ใช่ไม่ได้ทนายรณรงค์ทำอะไรนะเป็น ไมโครเหรอ คุณ หนุ่ม เขาก็บอกว่าทวงคืนความยุติธรรมชื่อเขาทวงคืนความยุติธรรม ฮะ
บริษัทเนี่ยบริษัทได้โพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงว่าไม่มีนโยบายทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะว่าสมาชิกบางราย
นำไปทำธุรกิจผิดกฎหมายเอง

ทนายรณรงค์เปิดเผยว่าล่าสุดวันนี้นะครับ
มีผู้ลงชื่อเป็นผู้เสียหายเกินกว่า หนึ่งพัน คนแล้ว
คาดว่าความเสียหายนั้นเกิน หนึ่งพัน ล้านบาทแล้วค่ะ
คดีนี้มีผู้เสียหายทยอยแจ้งความอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นเรื่อย
จำนวนความเสียหายนั้นครบตามหลักเกณฑ์ที่จะเป็นคดีพิเศษแล้ว

ปิดเครื่องรับไม่ใช่ ปิดรับเรื่องร้องทุกข์ด้วย มันของพี่ ปืดปืดปืด
เพราะมีผู้เสียหายแสดงความเสียหายมากกว่าคดีแม่มณีแล้วนะคะ
มีความซับซ้อนในการหลอกลวงผู้เสียหายมากกว่า
จากบริษัทอ้างว่าจะนำเงินที่ได้จากผู้เสียหายไปลงทุนต่างประเทศ
แล้วก็จะนำเงินกลับมาเฉลี่ยเป็นผลกำไรให้ร้อยละถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
ซึ่งเรื่องนี้สามารถตอบสวดตรวจสอบตอบสวดอะไรนะตรวจสอบได้ด้วยวิธีปกติ
และไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะมีการลงทุนจริงหรือเปล่า
ผมรบกวนนิดนึงนะครับคนที่กำลังไลน์หาพี่ม้า
เนี่ยหยุดไลน์ทีเขาทำงานอยู่
แล้วคุณไลน์เข้ามาเนี่ยมันสะเทือนทั้งโต๊ะ

แต่มันสะเทือนแล้วทำไงอะ

เนี่ยเมื่อกี้ที่จะอ่านให้ฟังเนี่ย

แกบอกว่ากูนั่งข่าวมดดำอีกแล้ว

บ่นไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะแซะมงแซะ

อยากให้คุณหนุ่มช่วยแนะนำวิธีการดูเพศรถยนต์หน่อยค่ะ
ว่าคันไหนจะเป็นลูกสาวคันไหนจะเป็นลูกชาย

รถฉันเป็นลูกชายเพราะว่ามันตัวดำสีดำตัวใหญ่
อยากให้คุณหนุ่มบอกวิธีว่าแยกแยะยังไงดีคะ
ว่าดูยังไงให้เป็นลูกชายหน่อยหรือเป็นลูกสาว

เราก็ตอบเขาเนอะเออตอบได้ทุกอย่างเหมือนกันว่ะ
ง่ายอย่างรถตู้ของฉันนี่ก็น่าจะเป็นเพศชาย
แต่รถสปอร์ตฉันน่ะหวานขนาดนั้นก็น่าจะเป็นผู้หญิงนะเนาะ
ก็ดูโครงรถเอาถามมาทำไม

เออก็ไปได้เหมือนกันน่ะ มีเรื่อง เอาเอาเอาเอา

แม็กหกสามเก้า
สี่นาทีก่อนส่งเข้ามาบอกหนุ่ม
ต้นงิ้วอะรอเป็นร้อยต้นให้ไต่นะ

อุ้ย ทำไมล่ะ ทำไมล่ะแม็ก น่าจะเป็นน่าจะเป็นฝ่าย

เอาอีกเอาอีกเอาอีก

มีเรื่องแบบว่าประหลาดมากเลยนะ

ฉันคงต้องถามคนที่แบบว่า

มาเดลิเดลิเมนะรายงานข่าว
เหตุการณ์ที่น่าสุดช็อกมากเลย

ซานซีประเทศจีน
นี่แหละค่ะ แล้วก็มีหนุ่มคนนึงเนี่ยนะมีอาการแบบว่าปัสสาวะไม่ออก
ปัสสาวะลำบากมากเลยนะก็เลยจับไปเอ็กซเรย์ผลปรากฏว่าอย่างที่เห็นในรูปเนี่ย
มันจะมีเม็ดเม็ดเห็นไหม เกาะอยู่กันเต็มเลยเป็นลูกเหล็กแบบว่าเอ่อ ก้อนอะไร
ลูกเหล็กที่มันเป็นในลักษณะแบบว่าเหมือน เออมันเป็นเม็ดเม็ดน่ะ ลูกเหล็ก นั่นน่ะ เออ เม็ดเม็ดเหรอ ไหนลูกลูก เล็กๆเหรอ
เป็นเม็ดเม็ดอะเหมือนเหมือนลูกยิงอะเหมือน เหมือนที่เวลาเขายิงอะกระสุน อะเออ เหมือนเออเหมือนปาจิง โกะนั่น น่ะเป็นเม็ดอย่างนั้นอะ แล้วมันเป็นแบบว่า เออเออกระสุนกระสุน นี่นี่ นี่นี่นี่ แล้วยังไงเหมือนปาจิ งโกะ
เม็ดที่สามารถที่จะแบบติดกันได้ด้วยนะเพราะมันมีเขา เรียกว่า กระแส ไฟไม่ใช่ไม่ใช่ มี ลูกประคำมีสร้อยร้อยเหรอ
มันเป็นไอ้เนี่ยแม่เหล็ก ผลปรากฏว่า มันเข้าไปอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ เออเออแล้วยังไง
โดยที่ พอถามแล้วว่าหรือทำยังไงอะมันถึงเข้าไปอยู่ในท่อ กระเพาะปัสสาวะนี้ได้เป็นยังไงอืม
ว่าอัว เหมือนฝันไปอะ อัวฝันไปครั้งเดียวอะ ว่าเอาเม็ดเนี่ยสอดเข้าไปในปลาย อวัยวะเพศของตัวเอง เฮ้ย เออ
แล้วก็ดันมันเข้าไป
แล้วเขาคิดว่าอัวคิดว่ามันสามารถจะฉี่แล้วหลุดออกมาได้

ฝันมันบอกว่าฝันอะเขาบอกว่าฝันอะ ประมาณนั้นอะ
แล้วเสร็จแล้วมาบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะที่แบบว่ามันจะเข้าไปเนี่ยครั้งเดียว
แต่ว่ามันมีเป็นแบบว่ายี่สิบแปดเม็ดน่ะ
ดังนั้นเนี่ยในหนึ่งเม็ดเนี่ยนะมีศูนย์กลาง ผ่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ประมาณสองมิลลิเมตรนะ

เข้าไปทางท่อปัสสาวะ เข้าไปปลาย
ปลายอวัยวะเพศชายใช่ป่ะ เองเอามาดูสิ
แล้วเสร็จแล้วก็มันก็มีที่ฉี่อย่างนี้ใช่ป่ะ
แล้วมันก็เอาเม็ดเนี่ยยัดเข้าไปในตรงปลายตรง เนี่ย
แล้ว ท่อไม่ ฉีกเหรอหรือมันยืดหยุ่น รู นั่นน่ะ
ก็นี่ไงแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในนั้น
แล้วผลปรากฏว่าเวลาจะเอาออกเอาออกไงรู้ป่ะ

ก็จะเอาเนี่ยนะวงแหวนเนี่ย
ที่เป็นแบบว่าแม่เหล็กคั่วลบคั่วบวก
ที่มันจะไปปะกระแหมเจอกัน
สอดเข้าไปนะเพื่อที่จะให้มันไปดูด
อีแม่เหล็กลูกกลมๆอะออกมาทีละเม็ด

ใช่ บีบออกมาไม่ได้แล้วก็ผ่าตัดออกมาก็ไม่ได้
ก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้เข้าไป

ตอนนี้เนี่ยอยู่กับระหว่างการรักษาตัวอยู่ที่นั่น

แล้วแล้วแต่อาการของของอาแปะอันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะ

ฉันไม่เข้าใจว่า หรือว่าเป็นเพราะว่า

หรือว่าเป็นเพราะว่าเป็นการบำบัดความไข้

ตรงนั้นมันจะเป็นบำบัดเลยเหรอพี่มันเป็นท่อปัสสาวะ
มันที่เดียวกันไหมมันออกมาที่เดียวกันไม่ใช่
มันก็เข้าไป ทางท่อ ปัสสาวะไงที่ เดียวกัน

ท่านผู้ชมยังถามเลยว่าจะตั้งชื่อรถ

พี่ก็ต้องถามเรื่องท่อปัสสาวะได้
ส่วนเรื่องฮาโลวีนที่ผ่านมานะ
มีผีหลวงปู่เข็มมาปรากฏตัว

รายงานบรรยากาศของเก็บตกวันฮอลโลวีนนะฮะ
เป็นเทศกาลวันฮาโลวีนเมื่อช่วงค่ำวันนี้
นี่คือหลวงปู่เข็มในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมา
มีการจัดกิจกรรมแต่งกายแฟนตาซีออกให้ผีออกมารวาดทั่วเมือง
เช่นบริเวณลำตะคองตรงนี้ ลำตะคองวิลเลจ
ข้างห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราชมีการจัดกิจกรรม
ผีไทยผีเทศมาเพ่นพ่านทั่วไปสร้างความหลอนความขำอะไรก็ว่า
ไปให้กับผู้พบเห็นอย่างมากก่อนบรรดาผีต่างๆกว่าห้าสิบตนจะมาร่วมเต้น
ปิกแต่แล้ว มาเจอผีตัวนี้เข้าไปนะฮะก็พบกันที่ตลาดไนท์บ้านเกาะ ที่บ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมามีการจัดกิจกรรมเนี่ย
เขาก็สร้างสีสันให้กับเทศกาลฮาโลวีนหนึ่งในนั้นก็คือพี่คนนี้ แต่ง เขาเป็น ผี
ทุกคนรู้ว่าเป็นผีหลวงปู่เข็มเพราะว่ามีไฟไหม้

อ๋อคุณพี่เขาถนัดลำเขาเลยเคือง
ไม่เข้าใจอะทำไมอะ ลำละครมันต้องเป็น ผีได้ไง มีเขาก็มี ไม่

ก็นี่ไงเราไปแต่งมันทำไมวะ

แล้วเกาะตัวด้วยอะไรกาว
ไม่นี่กระดาษทิชชู่ชุบน้ำไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็
แล้วเอาไปแปะแปะแปะแปะไปให้หมดงี้นะแล้วเสร็จแล้วก็เอา

แต่ว่าทิชชู่ติดกับหน้ากาวก็ไม่เอฟเฟคหน้า
ไม่ต้องแพง อ๋อแล้วก็เอาน้ำลงเอาสีลง เนี่ยได้ละ ไม่แพงเออมันจะอยู่ มันก็จะเป็นเหมือน เอาสีลงอะ
อันนี้ก็เป็น เป็นสีสันเดี๋ยวปีหน้าจะมี ใคร ก็ใช้กระดาษทิชชู่ ใช่
มีคุณอยากกินแต่ของอร่อยก็บอกวันนี้คุณม้าใส่เสื้อสวยมาก
นี่ นี่ไงก็เป็นผีนะคะเพราะเมื่อกี้งอนกัน
อวสารอาหารค่ำ ผีผีไม่มัว ผีไม่มัว บ้า ผีไม่มัวผัวไม่มีไง

ครนะฮะอัปเดตอาการหูดับเฉียบพลันนะครับ
หูดับเฉียบพลันไม่ทราบสาเหตุนะครับ
ซึ่งก็คาดว่าอาการดังกล่าวนั้นน่าจะมาจากการติดเชื้อ
หลังป่วยติดต่อกันจากการลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมที่อุบลในครั้งก่อน
อีกทั้งยังเดินทางไปทำงานในต่างประเทศต่อด้วยนะครับ
คือเรียกว่าไม่ได้พักผ่อนให้เพียงพอนะฮะ

แล้วก็ยังมีความเสี่ยงหากรักษาไม่หาย
อาจจะไม่ได้ยินไปตลอดชีวิตนะครับ
แล้วก็รักษาตัวมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ซึ่งครั้งนี้เป็นการเข้ารับฟังการเป็นครั้งสุดท้าย

บอกว่าตอนนี้เนี่ยหายดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
หลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะดีขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์

ร้องไห้นะ แต่ดูเขาชิลอะเนอะที่เขาไปนอนในท่อในในทูบอะ

อะไรนะ คือตอนที่คุณหมอดูคงมีโอกาสแต่คือแบบมันก็
ยังไม่บอกยัง อะส่วน มันไม่ชัวร์ไงแม่

การแสดงนี่นะชัดเจนมากเลย
ไหว้ธุรกิจยิ้มธุรกิจมาก

คุณเป๊กเสรณีทายาทแห่งชิโนไทยเนี่ย
มีเวลาเมื่อไหร่ทั้งคู่เขาจะไปผ่อนต่างประเทศ

กันและกันเนี่ยไปรู้จักกับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย

ที่ลงแข่งขันรถซิ่งที่เสาเพลงนั้น

อแล้วก็มีการกอดให้กำลังใจมีลูกกอดไหมคะ
ช่วยดูแลความเรียบร้อยของคุณพ่อก่อนจะลงแข่งด้วย
โอ้โหนอกจากนี้ยังได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่าง

ลงรูปถ่ายร่วมกับเพลงและคุณพ่อเอ๋

กอดคุณพ่อหน้าเหมือนพ่อนะ

งานนี้เชื่อว่าหนุ่มเป๊กได้คะแนนจากพ่อเอ๋ไปอย่างท่วม
ท้นล้นแน่นอน
มีทวิตเตอร์ของคุณเอเจธนานะครับ

เหมือนเป็นแม่ที่แบบดุเนี๊ยบหน่อย
พี่เหมียวเป็นพี่สาวคนโตที่ใจดีอบอุ่น
พี่หนุ่มเป็นพี่ชายคนโตที่แสบหน่อย
พี่ มดดำกับพี่รถเมย์เป็นน้องเล็กที่ชอบโดนแกล้งมดดำ
ส่วนแองจี้เป็นคนใช้ที่สารแนได้ทุกเรื่อง
แบบน่ารักได้พล็อตเรื่องแล้วเว้ย

จริงพี่มดดำควรจะเป็น
กับว่าเป็นผู้แบบผู้ชักใหญ่อยู่เบื้องหลัง

คือดูไปไม่มีพิษสงฆ์แต่จริงร้ายที่สุด

เดี๋ยวอย่าตลบหลังกันอย่างนี้

แต่มดดำไม่ใช่น้องที่ถูกแกล้งนะคะอันนี้ขอค้านนิดนึง

ผมไหว้เมื่อกี้เอากันใหญ่เลยยิ้มธุรกิจไหว้สวยมาก
ยิ้มธุรกิจเนี่ยเขาไว้พูด แหมพลาดไม่ได้เลย

มาจากฉันเอามาจากของอะไรอะน้องอ้น

อ้าวข่าวใส่ไข่สิ ข่าวใส่ไข่นะ

มดดำควรจะเป็นน้อง

ถ้าตกนรกควรจะต้องโดนโทษอะไร
ใจร้าย มดดำถ้าตกนรกคุณจะต้องโดนโทษอะไร อีกาจิกลิ้นอีกาจิกลิ้นหรือทองน้
เขียนเข้ามาเลย เอา create สุดๆนะฮะผมแจกสิบใบ เอา create สุดๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ให้ทีมงานตาม วันนี้ผมได้โอกาส มดดำพี่ไม่เกี่ยวนะ
แฮชแท็กกระเป๋าข่าวใส่ไข่ด้วย แฮชแท็กว่ากระเป๋าข่าวใส่ไข่นะ ใน Twitter นะคะ

ตอบแฮชแท็กเลยแฮชแท็กเลยแฮชแท็กกระเป๋าข่าวใส่ไข่มดดำ ใช่
ถ้าท่านยมเนี่ยจะลงโทษมดดำจะลงโทษด้วยวิธีไหนดี

เดี๋ยวเราตามแล้วเราให้ทีมงานติดต่อกลับ

ช่นว่าโดนบทลงโทษคือ
อีกาจิกปากจิกลิ้นออกมาจากกระเพาะอาหาร
ปีนปีนอะไรนะต้นงิ้วแบบไม่มีหนามน่ารักไง

คุณแม่มดดำเลียต้นยูทิวก็เรียบหมดแล้วค่ะ